คุณผู้ชมพูดถึงละครแล้วกัน

ผู้รับบทเมฆขลาในละครเรื่องแม่เบี้ย
คุณผู้ชมนะคะต้องบอกว่าเธอแซ่บเธอเซ็กซี่

งานนี้นะคะหลายคนก็แบบว่าแอบเป็นห่วงแทน
คุณนิววงศกรหวานใจเพราะอะไรรู้ไหมคะ
เลิฟซีนมันถึงพริกถึงขิงเธอได้ดูไหมล่ะ

นะคะแต่ว่ารุ่นใหญ่ใจต้องนิ่งค่ะ
คุณนิวเนี่ยเขายืนยันผ่านบันเทิงไทยรัฐเลยนะครับ
บอกว่าเลิฟซีนของน้องนาวเนี่ยไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงเลยจ้ะ
พูดง่ายก็คือเปิดไฟเขียวผ่านตลอดไม่มีห่วงนะคะ

แต่ว่างานนี้นะคะบันเทิงไทยรัฐบอกเลยนะคะว่า
ความแซ่บความเซ็กซี่ของคุณนิวเองก็ไม่ได้น้อยหน้าคุณนาวนะคะ

เห็นทั้งวงแขนเป็นมัดซิกแพคชัด

คุณนิวบอกเลยนะคะว่าไม่ได้ขายความเซ็กซี่นะคะ
แต่ว่าเพราะอะไรรู้ไหมที่ถอดแบบนี้ บ้านเราอากาศมันร้อนค่ะคุณผู้ชม จริง
มองว่ามันเซ็กซี่นะผมผมมองว่ามันคือเรื่องธรรมดาเพราะว่าปกติเวลาอยู่บ้าน
เนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้ใส่เสื้ออยู่แล้วนะครับ ออกกำลังกายบ้านเราอากาศมันร้อนเนี่ยจะมาให้ใส่เสื้อผ้ามันก็ไม่ค่อยสบาย
สำหรับผมนะ ผมก็เลยถอดเสื้ออยู่บ้านเป็นเรื่องปกติ ก็เลยอาจจะมองว่ามันเป็นการเซ็กซี่หรือเปล่า แล้วผมก็ชอบออกกำลังกายกลางแจ้งนะครับ คิดถึงงานแสดงไหม plan
ค่าที่จะกลับมาทำงานอีกเมื่อไหร่นะครับคิดถึงการแสดงมากๆนะครับอยากกลับไปทำงานมากๆนะครับเพราะว่านี่หยุดกองถ่ายมานานมากแล้วนะครับ
แล้วก็เลื่อนไปโดยไม่มีกำหนดเลยนะครับ

น่าจะจนกว่าประเทศของเราจะ

จนถึงเป้าที่วางไว้

แกก็คงเหงาแหละนะคะส่วนตัวก็คิดถึงคุณนิวนะคะ

กางเกงไม่ต้องถอด